เพราะว่าน้องจะต้องส่งน้องอีกสองคน

แล้ววิธีการที่น้องหาตังค์เป็นทุนการศึกษา
น้องใช้วิธีการนี้คุณผู้ชมไปดูค่ะ
นี่คือน้องเขาไปเอาขวดนะ
เอาขวดมาแล้วก็มาต่อ มาต่อมาเรียงเนี่ยเนี่ยขวดแก้วแบบนี้แหละค่ะ นี่มาเทแล้ว ครับ
มาเทแล้ว
แบบนี้ไม่ได้ง่ายนะงานนี้ตรงงารกระจมไฟแหลมงอบค่ะเขาจัด
งานลอยกระทงของที่แหลมงอบที่จันทบุรีน้องผู้หญิงคนนี้คือ
น้องทิพย์นางสาวสสิธรสุขสวัสดิ์อายุสิบเก้าปีค่ะก็น้องก็มี
กล่องบริจาคมาตั้งเขียนว่าอะไรคะ
เพื่อทุนการศึกษาขอบคุณค่ะ
แล้วน้องก็ต่อขวดแบบนี้

แต่อาศัยการ balance น้ำหนัก

น้องต้องมีแบบสติมีสมาธิมาก

คือตอนที่น้องว่างจากการต่อกับขวดแล้วนะ

บอกพี่พี่อย่าพึ่งนะคะพี่อย่าพึ่งค่ะ ใช่
น้องก็เล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายน้อง

ทุกวันนี้อยู่กับคุณอา

เพราะว่าน้องหนูจะต้องเรียนหนังสืออีกสองคน

ตอนแรกหนูลองฝึกต่อขวด
มันล้มมันแตกหมดเลยพี่หลังจากนั้นหนูไม่ท้อ
หนูก็ฝึกเรื่อยฝึกเรื่อยแล้วก็โชว์ต่อขวดแบบนี้ค่ะ

โอ้โหน้องเนี่ยตั้งใจทำมาหากินนะ
อยากหารายได้มาดูแลน้องของเธอนะครับ
ค่ะแล้วเราก็คุยกับคุณอาของน้องทิพย์ด้วยนะ
คุณอาวันทินีเนี่ยก็เล่าให้ฟังแหละว่า
คือปู่ย่าตายายเสียชีวิตใช่ไหม

จะไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับไม่ได้มีใครต้อนรับ
ก็ให้เช่าบ้านอยู่ด้วยกันสามคนนี่แหละค่ะ
คอยดูแลเรื่องที่พักเรื่องอาหารการกิน

ก็จะมาช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ
ฟังคุณอาหน่อยนะคะ ย่าเขาเสียก็เลยเอามาอยู่กับหนูก็ช่วยขายของมั่ง
หนูก็ให้ตังค์เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาอยากซื้ออะไรแบบแพงหนูก็ให้เขาหาเอง แบบเขาจะแต่เขาเป็นคนที่แบบใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยไงก็จ่ายนู่นจ่ายนี่
เขาเนี่ย เป็นญาติญาติกันกับเขาอะค่ะ ใช่ก็เหมือนแบบเขาเลี้ยงมาอันนั้นเขาก็แบบพ่อแม่เขาก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เป็นคือเหมือน เห็นเขาว่าเขาเลี้ยงน้องอีกสองคนด้วยเหรอครับ อ๋อไม่ใช่น้องแท้ ๆอ่า
ข่ายเดียวกันอะญาติกันอะ ใช่ อะไรนะคะ เขา ก็มีมีเขาก็ให้น้องอะแหละอ๋อพ่อแม่ไม่มีก็เลยต้องเลี้ยง เขาส่งเสียเรียนด้วยเหรอครับ เขาให้ เงินน้อง
ถ้าวันไหนไม่มีเขาก็บอกกับน้องเขาอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วแต่กำลังเขาหาได้อย่างนี้
ค่ะคุณอาก็เล่าให้ฟังนะว่า
น้องครอบครัวน้องคือเสียชีวิตไปหมด

ซึ่งน้องทิพย์เขามีความฝันนะ

คือบอกว่าตอนนี้หนูเรียนกรสนก็ได้

พร้อมเมื่อไหร่หนูจะไปเรียนกศนต่อทันที
เป็นเด็กที่มีความพยายามมีความมุ่งมั่น
แล้วก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย

หลายคนก็ถามมาว่ามีเบอร์บัญชีไหม

แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อญาติไว้
เผื่อใครจะโทรไปเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ
นี่ค่ะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะคะ

โทรไปติดต่อได้เลยเผื่อน้องขาดเหลืออะไร
อยากจะช่วยเหลือน้องเนี่ยก็โทรไปได้ค่ะ
ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ
ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะช่วยน้องทิพย์ได้นะคะ
ผมเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วน้องเขามีฝีมือจริงนะคุณ ใช่
แต่ไม่ใช่ต่อแบบตรงขึ้นไปตอนแรกนึกว่าต่อแบบตรง

เอาก้นขวดมาต่อกับปากขวดอะไรอย่างนี้ ใช่